รักสดใสสายฮาอย่างพี่เอมาฮากันต่อกับสาวสวยคนนี้

ธุรกิจลูกชิ้นปลาน้ำแตกเขาเนี่ยไม่รู้ได้รับผลกระทบยังไงบ้างหรือเปล่า
รวมไปถึงจะเปิดการทำศัลยกรรมครั้งใหญ่อีกหลังโควิด
จะเป็นยังไงตามน้องปานจุติไปได้เลยกับไทยรัฐนัดคุยค่ะ

สวัสดีค่ะ ปานปานจุตินะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
วันนี้นะคะเรามีนัดพูดคุยกับ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
แถมมีดีกรีพ่วงท้ายเป็นแม่ค้าสุดแซ่บด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะกับพี่บูโกะค่ะ

สวัสดีค่ะบุโกะเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุค่ะ
วันนี้เจ้าหญิงรับทานอะไรคะ
วันนี้เออรับประทานลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกค่ะค่ะ
ลูกชิ้นปลามาดูน้ำแตกไปด้วยเมามอยไปด้วยค่ะ
ค่ะ เห็นว่ามี product ใหม่ข้างๆ นั่นคือสิ่งใดคะ
อ๋ออันนี้คือกิมจิค่ะ นี่คือกิมจินะคะ แบรนด์อิซอโยนะคะ
มีทั้งกิมจิแล้วก็ซอสโคชูจังด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกลาย
มาจากลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตก เก๋มากแซ่บมากเกาหลีเวอร์ อืม

เอ่อรูปร่างที่ผอมลงคือทำศัลยกรรมศัลยกรรม ศัลยกรรม โกหกไม่ได้คือ
พี่ต้องพูดอย่างนี้พี่เป็นคนที่เออสรรหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาดูแลน้ำหนักด้วย
เมื่อประมาณเอ่อสี่ห้าเดือนต้นปีที่ผ่าน
พอมันลงไปมากพี่ก็เลยตัดสินใจแบบเอ๊ะ

เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออน่าจะแบบลองหาตัวช่วยดู

จริงๆ ตอนแรกจะบินไปทำ tummy tuck เนี่ยที่อเมริกา
แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ไปทำก็เลยทำที่ไทย
คุณหมอไทยก็เก่งเหมือนกันก็เลยตัดสินใจทำที่เมืองไทยค่ะใช่
จริงๆพอมันทำแล้วมันอยู่ตัวในครั้งเดียวไหมคะ
หรือว่าเราต้องดูแลรูปร่างหลังจากนี้ต่อไปด้วย
หรือว่าต้องมีการซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ tummy tuck การตัดนะคะ ตัดหนังส่วนเกิน
แล้วก็เป็นการเลาะผนังไขมันออก
โดยการที่ไม่ใช่ดูดนะเป็นการ เลาะออก อืม
แต่คุณหมอก็บอกว่ามันจะไปขึ้นส่วนอื่น
ถ้าเราไม่ออกกำลังกายควบคุมแล้วมันก็จะออกมาต้นแขนต้นขาสะโพกก้นเหล็ก
ถ้าเราไม่ช่วยช่วยเหลือด้วย
พี่ก็รู้สึกว่ารอบนี้มันเป็นการผ่าตัดใหญ่จริง
ริง แล้วก็เป็นการผ่าตัดที่พี่รู้สึกว่าแบบ
มันใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน
แล้วก็การผ่าตัดครั้งนี้มันค่อนข้างเป็นการผ่าตัดใหญ่อะ
แล้วแผลมันก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะ

อืม ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ต้องช่วยเหลือกับหมอด้วย
ว่าหมอทำให้เราแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยครับ อะค่ะอะจ
จริงตอนนี้เราพอใจในสัดส่วนที่ที่ที่แท้ของเราหรือยังคะ?
หรือว่าเรายังมี plan ที่จะถ้ามันเปิดประเทศได้บินได้อะไรเงี้ย
เราไปแน่อะไรอย่างนี้ค่ะ

การศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องบินไปทำที่เกาหลีอยู่แล้ว
ว่าการไปส่งลูกค้า การทำธุรกิจการอัปเดตเทรนด์ต่าง ค่ะ

อีกประมาณสามสี่ปีก็อาจจะต้องมีการทำจมูกจมูกใหม่ทำตาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อเราอยู่ในแวดวงตรงนี้
เราพยายามอัปเดตตัวเองให้มันดูดีใช่ ไหม ค่ะค่ะ
เราก็ต้องสวยได้ตลกได้สวยตลก เนี่ยคือพี่เลยจ้ะ อืม เออ

มันมันมีลูกค้าเข้ามาสอบถามหรือว่าเรา plan ช่วงช่วงเวลาตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่บุ๊ก
บางท่านจ่ายเงินแล้วก็ยังเป็นเงินมัดจำอยู่
ก็รอเวลาที่มันจะบินได้

ถ้าฉีดวัคซีนนะคะ ในตัวที่เกาหลีกำหนดเอาไว้ก็สามารถบินแบบไม่ต้องกักตัวไปที่เกาหลีได้เลยค่ะ
อย่างตัวพี่บุ๊กเองมี plan ไหมคะว่าถ้าเออเปิดประเทศได้หรือว่าวัคซีนฉีดครบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราจะสามารถที่ตัวเราเองอะจะไปด้วยตัวเองได้ไหมคะ?

เรามีพาสปอร์ตแบบโควิด

เราไปที่เกาหลีเราก็ไม่ต้องกักตัวแล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าตอนกลับมาจากเกาหลีเนี่ย

เพราะว่าข้อกำหนดมันยังออกมาไม่ค่อยชัดเจน

แต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วเนี่ย

แต่ว่าเนื่องด้วยการผ่าตัดศัลยกรรม

ถ้าลูกค้าไปทำเสร็จ กลับมาอืม

โกะขา เออคือจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะพี่โฟกัสที่เรื่องงานจริงๆ นะคะเออ

แต่เอาตรงๆโชคดีที่
เราอะมีคนที่คุยด้วยกับเรามาหลายปีแล้ว

ก็คือ สำหรับความรู้สึกของพี่ตอนนี้ ค่ะ อืม
เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

สิ่งเหล่านี้พี่ว่ามันโอเคที่สุดแล้วล่ะ

ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อืม เออ่ อะ support เรื่อยๆกันไปจะหนูเลิกใช
อย่างพี่บุ๊คคะจะอยากจะให้ให้กำลังใจทุกๆคนที่กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์

มากๆตอนนี้ ถ้าพี่บุ๊กอยากบอกทุกๆคนได้อยากอยากอยากให้กำ
ใจเขายังไงบ้างคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลนะคะแล้วก็อสมนะคะอาสาสมัครทุกคนเลย

มาให้กับพวกเราคนไทยทุกคน
บุ๊คโกะก็ขอเป็นตัวแทนนะคะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ การ์ดไม่เคยตกอยู่แล้ว
คนไทยของเราเนี่ยการ์ดไม่ตกอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าดูแลกันดีอยู่แล้ว
พ่อแม่พี่น้องหลายคนอย่างที่บอกเลยว่า

ตัวเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพนะฮะ
ป้องกันการเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็การติดเชื้ออย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีด
นะคะบุโกะอยากจะเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะมั่นใจ
นะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ให้ดีก่อนที่จะไปฉีดนะ

ดื่มน้ำเยอะก่อนที่จะไปรับวัคซีน
ยืนยันค่ะว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะคะ
เพื่อเรานะคะจะได้ต้านโรคร้ายโรคนี้นะคะ ให้ออกไปจากประเทศของเรานะคะ
เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกๆคนรอดจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษค่ะ

ต้องขอขอบคุณพี่บุโกะมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้นั่งสัมภาษณ์ไปเห็นพี่บุโกะรับประทานลูกชิ้นไปนะคะ
น่ากินทั้งลูกชิ้นทั้งกิมจิเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะคะ
ขอส่งกลับความสดใสไปให้กับสาวๆที่สตูดิโอค่ะ